ค่ะข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องบอกว่าฟ้ามีตาจริงๆนะคะคือตำรวจสภโพ
ประทับช้างที่พิจิตรเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ามีรถเก๋ง
นิสสันเทียน่าสีขาวค่ะไปประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับเสาไฟฟ้า
แล้วพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าแบบนี้ค่ะแต่คุณผู้ชมหลังจากที่กู้ภัย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนขับก็ได้รับบาดเจ็บนะคะพร้อมกับภรรยา
แล้วก็ลูกชายห้าขวบที่มาด้วยทีเนี้ยผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนขับเนี่ย
มีพิรุษเพราะตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยเขาพยายามขนกระสอบที่กระเด็นออกมาจากรถคันนี้
เข้าไปซุกซ่อนในป่าแล้วปฏิเสธการช่วยเหลือกู้ภัย
กู้ภัยก็เลยไปตรวจสอบเนี่ยค่ะแล้วไปบอกตำรวจโพประทับช้าง
ตำรวจก็มาแบบนี้ค้นกันมาแบบนี้คุณรู้ไหมว่าข้างในมันคืออะไร

ข้างในคือยาบ้าเกือบหนึ่งล้านเม็ด ถึงบอกว่าฟ้ามีตาค่ะ โอ้โห
ผู้ชายคนที่เป็นคนขับและปฏิเสธการให้การช่วยเหลือของกู้ภัยเป็นทหารด้วย
เป็นทหารด้วยนะคะยศจ่าสิบโทตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคะ
แล้วรู้แล้วด้วยว่าต้นสังกัดอยู่ที่ไหนค่ะนี่ค่ะ
ฮิ้วปีกมาแบบนี้นะคะลูกเมียเองก็ได้รับบาดเจ็บคุณ
ว่าทำไมต้องพาลูกเมียมาด้วยตอนที่ไปส่งยาบ้าเนี่ยเพราะจะตบตาตำรวจจะตบตาตำรวจว่ามากับครอบครัวไงฮะแล้วตัวเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็มีชุดเครื่องแบบทหารเนี่ย
แขวนไว้ข้างหลังรถด้วย บางทีตำรวจเขาก็เกรงใจ
ไม่อยากจะยุ่งอะนึกออกไหมฮะ แล้วเขาจะรู้ไหมว่าตั้งใจจะตบตาตำรวจแบบนี้
ลูกกับเมียเนี่ยเข้าข่ายจะโดนไปด้วยนะ เออ ใช่ค่ะ เออแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
ลูกเมียกู้ภัยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้วนะคะก็ต้องช่วยเหลือกันก่อนนะคะ
ถึงแม้ว่าจะผิดยังไงก็แล้วแต่ว่าไปตามหลักมนุษยธรรมค่ะ
ทีนี้ทหารคนนี้ชื่อว่าจ่าสิบโทนาวินปานดำ
เป็นทหารสังกัดค่ายพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย
เอาตัวมาสอบปากคำสื่อก็พยายามไปถามนะคะ
ทหารคนนี้ตอบสั้นบอกว่าไม่รู้ว่าข้างในอะ
ข้างในถุงปุ๋ยมียาบ้าซุกซ่อนอยู่
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ตอนที่เพิ่งจับตัวได้สดร้อน
ก็บอกไม่รู้ว่าในถุงปุ๋ยนั่นมันมียาบ้าอยู่นะคะ
แต่ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่พาตัวมาที่โรงพักเค้นค่ะ

ทั้งผู้การจังหวัดรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
คือพิจิตรเนี่ยอยู่ในท้องที่ภูธรภาคหกนะคะ ครับ
มาสอบปากคำด้วยตัวเองแบบนี้ค่ะ

ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร

มาสอบปากคำผู้ต้องหาคือหลายฝ่ายค่ะ
ฝ่ายปกครองผู้ว่านายอำเภอ
ผู้การจังหวัดรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก

เบื้องต้นจ่าสิบโทนาวินให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
รับจ้างขนยาบ้ามาจากจังหวัดเชียงราย
จริงแล้วมาทั้งหมดด้วยกันเนี่ยสี่กระสอบแต่ส่งไปที่พิจิตรแล้วเนี่ยก็คือ
ในพื้นที่ที่เขาไปประสบเหตุเนี่ยส่งไปแล้วสองกระสอบค่ะอีกสองกระสอบจะลำเลียงมาส่งที่พื้นที่ภาคกลาง
แต่เนื่องว่าไม่ชินเส้นทางก็เลยกลายเป็นว่ารถมาประสบอุบัติเหตุแล้วกลายเป็นจับโป๊ะแตกได้
ว่าเป็นทหารขนยาบ้านะคะรถไปพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแล้วพลิกคว่ำตกข้างทางค่ะ
สอบสวนจ่าสิบโทนาวินอีกนะคะทีนี้เนี่ยปรากฏว่าพอขยายผลต่อเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะพี่เบิร์ตก๊อฟ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจ่าสิบโทนาวินเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวข้องกับแก๊งโกแก่มันทุกเม็ด
เครือข่ายค้ายาบ้ารายใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องขยายผลต่อนะคะ
แล้วผู้การจังหวัดพิจิตรบอกว่านี่เป็นการจับยาบ้าในพื้นที่จังหวัดที่เป็นล็อตใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา
คือถ้าจับได้ล็อตใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมครับมันมีความเป็นไปได้ที่จะเชื่อมโยงไปยังเครือข่ายใหญ่
แล้วสังเกตไหมครับเดี๋ยวนี้พวกเรานะฮะไม่ได้อ่านกันหมื่นเม็ดแสนเม็ดนะครับ อ่านกันทีเป็นล้านเม็ด เออนะฮะ ใช่ เออ นะฮะมันทุกเม็ดแต่มันคือยาบ้าทุกเม็ดนั่นแหละ ใช่ อืม